ที่จะถ่ายทอดในวันเสาร์นี้เป็นเกมแรกทางไทยรัฐทีวีนะครับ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

เพราะว่าเราก็ต้องทำทีมให้ให้สโมสรหลาย ๆ อย่างนะครับ

มันทำให้ให้เราเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาซ้อม
มันก็เลยต้องต้องประคองไปในช่วงระยะหนึ่งก่อน
เพื่อให้ทีมประคองตัวได้ครับผม
ศักยภาพของไทเทคเป็นรองหลายสโมสร

แต่ทีมงานทุกคนตั้งเป้าไว้ที่การรอดตกชั้น
ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกคน

เราเอาเป็นว่า ทุกแมตช์ที่เราลงเล่น

ถ้าถามว่าวันนี้ต้องชนะต้องชนะทุกคนหวังหมด

ตัวผู้เล่นไม่พร้อมโค้ชไม่พร้อมอะไรไม่พร้อม
เราก็ต้องอย่างน้อยก็ขอมีหนึ่งแต้มมีสามแต้ม

ผ่านพ้นอุปสรรคต่างไปได้ในรูปแบบใด
การแข่งขันทั้ง ยี่สิบหก นัดในปีนี้
จะเป็นคำตอบในอีกไม่นาน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เป็นการทรมานโค้ชจริงนะครับ

กลับมาอีกครั้งสำหรับเศรษฐกรชัยชื่นตา

ของทีมฟุตซอลดังนั้นได้เห็นของดี
ระหว่างที่เขาเล่นก็จะคุมทีมในสนามด้วยครับ

สำหรับการถ่ายทอดสดกับไทยรัฐทีวี
กับการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ